คุณผู้ชมค่ะอากาศที่ว่าร้อนนะคะหลบไปเลยค่ะเมื่อเจอสาวคนนี้นะคะ
ตาโตนะคะคมผมยาวคุณผู้ชมค่ะ
ขนมจีบโอ้ยเพียบเลยนะจ๊ะอยากรู้แล้ว ใช่แล้วขายขนมจีบกันให้พรึบเลยนะคะจะไป
ใครไปฟังเจวิเขาแฉกันเลยค่ะ ข่าวแซ่บขนาดนี้มันจะต้องสวยขนาดไหน

เจวีที่แอบอิจฉานักร้องสาวตาคมผมยาวทำขาวอึม

นี่มันโดนใจกระทาชายทั่วฟ้าเมืองไทยใคร

แต่พอต้นปีก็ปิ๊งรักกับนักแสดงระดับพระเอกนายหนึ่ง
โดยนิสัยเหมือนกันมันก็เลยเวิร์ดหยด

แต่พอมาหลังอะชักจะยังไงไม่รู้

เอ๊ะตกลงเราเป็นอะไรกัน
แต่คุณเรื่องมันมาพีคเมื่อสองอาทิตย์ก่อนจ้า
ตอนที่น้องผู้หญิงไปร้องเพลงงานหนึ่ง
ดารานุ่มก็ซุ่มจะไปรับถึงที่หวังง้อขอคืนดีนั่นแหละ

คนสนิทของน้องผู้หญิงชิงตัดหน้าแห่โค้งมารับซะก่อน

ก็ต้องมารอลุ้นกันอีกที

ตอนนี้ดารานุ่มที่กลายเป็นแฟนเก่า
เผลอถึงขั้นเพื่อนต้องเรียกสติให้กลับมาทำงานทำการ

เพราะน้องชะนีหน้าแบ๊วแต่เทแรงจริงค่ะ
เป็นไงมีวงกงวงการแรปปงแรปเปอร์เข้ามา
พอจะเดากันได้นะดิฉันว่าพระเอกก็อยู่แถวนี้แถวแยกวิพาแหละ
เจวิน่าจะรู้จักดีอยู่เหมือนกันนะคะ